พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะมีเหตุดินถล่มนะคะ
แล้วก็ไปทับคนงานที่เขากำลังลงไปผูกเหล็กอยู่ใน
ดินถล่มลงมาทับหมดเลยอย่างนี้
แต่คนงานที่เขาช่วยกันขุดเขาเอารถแบ็คโฮลมาขุดขุดช่วยได้

ดินทับลงไปแล้วรอดหายใจรวยรินอยู่

แต่ว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับแล้ว
แต่คนงานที่ไปช่วยบอกโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะยังรอด
เมตร สองเมตรเนี่ยดินถล่มลงไปทับแบบนี้

จอบขุดดินค้นหาร่างของนายสุรชัยแน่งน้อยอายุสามสิบปีนะคะ

นี่ นอนอยู่ แบบนี้ โอ้โ ห
คือหมดสติไปแล้วมันไม่มีอากาศหายใจ
ใช้รถแบ็คโฮลด้วยใช้จอบขุดกันด้วย
จนเจอลึกลงไปสองเมตรได้คุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ
เพราะว่านายสุรชัยเนี่ยเขาลงไปวางท่อระบายน้ำ
คือไปผูกเหล็กที่กำลังจะวางท่อระบายน้ำอะนะ
ในซอยยายไหมถนนประชาราช
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
แล้วดินที่ถล่มลงไปคือทับแบบจมมิดไปทั้งตัวเลยนะ
คือช่วยกันเขาก็แบบโอ้จะรอดไหมจะรอดไหมเนี่ยค่ะ
สุดท้ายรอดนะช่วยมาได้ยังหายใจอยู่อะค่ะ
แล้วลักษณะตอนแรกที่ขุดดินแล้วเจอ
นายสุรชัยเหมือนกับนอนคว่ำหน้าอยู่ไง
คือหมดสตินะคะหมดสติแต่หายใจ
ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงก็ช่วยออกมาได้นะคะ
เราทำภาพกราฟิกให้ดูคุณผู้ชมจะได้เห็นว่า

ตำรวจสพสวรรคโลกเขาก็สอบสวนคนงานก่อสร้างนะคะ
ก็รู้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเอารถแบ็คโฮลมาขุดเปิดหน้าดิน
แล้วก็ขุดร่องลึกประมาณสองเมตร
วางท่อระบายน้ำแล้วก็ทำเป็นเบาะพักในซอยใยไหม
ช่วงเช้าวันนี้นายสุรชัยคนงานก็ลงไป
เหล็กเพื่อที่จะทำบ่อพักท่อระบายน้ำ
ลงไปคนเดียวนะคะคนอื่นอยู่ด้านบน
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นคุณผู้ชม
นายสุรชัยกำลังผูกเหล็กเพื่อทำบ่อพักระบายน้ำอยู่ด้านล่าง
จู่ดินก็ถล่มลงมาค่ะ
ทับร่างนายสุรชัยจนมิดทั้งตัวนะคุณผู้ชม
แล้วมันลึกแบบสองเมตรมิดเลยอะ
เพื่อนคนงานเห็นรีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
และเพื่อนคนงานก็ไม่รอช้านะคือเอาจอบช่วยกันขุดนะคะ
ช่วยกันขุดช่วยกันขุดแล้วก็มีรถแบ็คโฮลอยู่ด้วยใกล้นั้นเลย

ช่วยได้สำเร็จนะคะ
แต่ว่าตอนที่เจอก็คือนอนคว่ำหน้าอยู่
หมดสติแต่ยังหายใจ
ตำรวจก็เก็บพยานหลักฐานต่างในจุดเกิดเหตุนะคะ
ต้องสอบปากคำหัวหน้าคนงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวต้องคุยกับนายสุรชัยผู้บาดเจ็บ
หลังจากอาการดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับแล้ว
โชคดีนะช่วยทันนะครับตอนขุดก็อันตรายด้วยนะฮะ